จิตตามังวันทา
คุณผู้ชมเรื่องราวนี้กลายเป็นเรื่อง

สำหรับคลิปจากติ๊กต๊อกของคุณบิ๋มทะทิศนะคะ
บิ๋มทาทิพย์สองแปดเนี่ยนะคะเธอเนี่ยเผยให้เห็น
เส้นทางการเดินทางขึ้นไปที่ถ้ำนาคาแบบนี้ใช่ไหม
นี่ถ้ำนาคาทางขึ้นก็จะค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงนะ

ใช่ค่ะซึ่งถ้ำนาคามเป็นอุทยานแห่งชาติ
อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาล
และที่สำคัญนะคะที่ทำให้เกิดความฮือฮาในโซเชียลก็คือ
ภาพที่ถ่ายคู่กับเสียญพญานาค
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันคือเธอเนี่ยถ่ายภาพคู่กับ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเสียนที่เห็นเนี่ยเป็นเสียนเล็กนะ
คือภาพภาพใหญ่ทางขวามือเป็นเสียนเล็กที่อยู่บริเวณทางขึ้น
จะเห็นว่าไม่มีแสงสีฟ้าตอนถ่ายเห็นไหม
ส่วนภาพทางซ้ายมือเล็กค่ะ
เสียนที่มีแสงสีฟ้าอันนี้คือเสียนใหญ่เลย
ที่เธอถ่ายอยู่บนถ้ำหลวงปู่วัง
อันนี้เทียบให้ดูชัดเลยว่าลักษณะของหินฝั่งซ้ายอะ
เห็นไหมว่าสีคล้ายเกล็ดพญานาค

มีความแบบฟ้าฟ้าอมเขียวแล้วเธอระบุข้อความบอกว่า
อันนี้เป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ
เธอขอแล้วได้ภายในเก้าวันก็เลยกลับมาอีก
อันนี้ภาพที่สองเนี่ยเห็นไหมถ่ายแล้วเนี่ยชัดเลยอะ
ว่ามันจะมีเหมือนแสงสีฟ้าอะไรประมาณนี้อยู่ตรงภาพเธอครับ
แล้วเธอบอกว่าคนที่ไปด้วยกันก็ถ่าย
แต่ไม่มีใครเป็นแสงแบบนี้สักคนหนึ่ง
ไม่มีใครถ่ายติดแสงสีฟ้าแบบนี้เลย
และสำหรับเสียญพญานาคหรือว่าหินหัวงูตรงนี้
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยว
ภายในอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาล

โดยผู้ที่มีความศรัทธาในองค์พญานาคก็จะนิยมเดินทางไปเยือนที่ถ้ำนาคาแห่งนี้
เราจะเห็นรูปพี่มดดำคชาพาไปด้วย

ตรงนี้อยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำนาคาน้ำตกตาดวิมานทิพย์
มีจุดท่องเที่ยวอยู่หลายต่อหลายจุดด้วยกันในระหว่างเส้นทางนะคะ
จุดหมายหลักที่ทุกคนมุ่งหน้ามาชมก็คือถ้ำนาคาซึ่งเป็นถ้ำขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายถ้ำเขาวงกฏแบบไม่มี หลังคาอืม
คุณดูสิเห็นไหมแล้วแต่ละคนจะต้องเดินลงเนินผ่านช่องหินแคบเพื่อที่จะเข้าไปสู่ตัวถ้ำได้

บแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะเป็นถ้ำที่ค่อนข้างจะคับแคบต้องทยอยเข้าไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเล็ก
ส่วนหินหัวงูที่ใครๆอาจจะนึกว่าอยู่ใกล้ๆกับถ้ำนาคาจริงๆแล้วอยู่ห่างออกไปอีกเจ็ดร้อยเมตรค่ะคุณ
แล้วอยู่ใกล้ๆกับถ้ำหลวงปู่วัง ซึ่งเคยเป็นที่จำพรรษาของครูบาวังทิติสาโร อืม
พระป่านักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานศิษย์หลวงปู่เสากันตศรีโล คือท่านมีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมาก
หินหัวงูตรงนี้นะหินเป็นหินก้อนใหญ่ที่แตกแล้วก็หล่นลงมาจากหน้าผา
เหมือนเป็นเกล็ด แล้วนอกจากความเชื่อความศรัทธาแล้วนะคะภูลังกาตอนนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมาก นี่
ได้คุยกับเพื่อน ตอนนี้เพื่อนอะไปอยู่ ใช่เพื่อนดิฉันอะเดินทางไปคือ คือถ้าคุณจะขึ้นไปคุณอาจจะต้องติดต่อไปทางอุทยานเพราะคุณจะต้องจองค่ะ ว่าไงเหรอ
ตอนนี้อ่ะค่ะด้วยสถานการณ์โคล๑๙ไม่ใช่ว่าคิดจะไปแล้วไปได้เลยอาจจะต้องทำการระบุวันที่ไปให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องคือต้องต้องเขาเรียกว่าต้องฟิตร่างกายเพราะว่าทางขึ้นอ่ะทางเข้าอ่ะมันไม่ง่ายอาจจะดูเหมือนน้อยประมาณ๒กิโลแต่เขาบอกว่ามันจะต้องมีแบบทางขึ้นคุณลองไปเสิร์ชหาข้อมูลดูถ้าคุณสนใจอยากไป